กลับมาอีกแล้วนะคะในช่วงโหราแซ่บ by ซินแสโจ้

ดวงไหนเขาเรียกว่านักกษัตริย์ไหนรุ่งนักกษัตริย์ไหนร่วง

ยังเหลืออีก ตุ้มตุ้มต่อมต่อมกันไปหมดแล้วว่าปี ห้าเก้า เราจะเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ
ต่อกันที่นี่เลยปีเถาะ
ปีเถาะนะครับในตามหลักของภาษาจีนแล้วเนี่ยปีวอกกับปีเถาะเป็นปีที่กลาง
แต่ว่าต้องบอกว่าพื้นฐานดวงในช่วงปี ห้าเก้า ของคนที่เกิดปีเถาะเนี่ยอาจจะ drop ลงนิดนึง

เนื่องจากพ้นปีห้าแปดที่เป็นปีมะแม่ที่สมพงษ์อย่างเต็มตัวแล้วนะครับ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะนี่ที่ผ่านมานี่คือสมพงษ์แล้วเหรอคะ

สมพงษ์ก็โกยเงินได้ตั้งเท่าไหร่แล้วว่ามีหนุ่มๆเข้าไป
เดี๋ยวนะคะแล้ว drop ลงอีกเหรอคะ อ่า สม

เลิกกับแฟนปีห้าแปดสมพงษ์ปี

ถ้าเจอเดือนดีก็อาจจะเจอคนใหม่กุ๊กกิ๊กเข้ามาอีก

รู้สึกแบบว่าไม่ออกรสออกชาติเลยอะค่ะ
อันนี้เรื่องความรักกับเรื่องการงานปีเถาะล่ะคะปีห้าเก้าเป็นไงบ้าง?
ก็โดยภาพรวมแล้วค่อนข้างจะนิ่งเลยอย่างที่ผมบอก
การงานถ้ามันแบบอาจจะแผ่วลงบ้าง แล้วการเงิน นะคะ ก็แผ่วด้วย หรือ แผ่วลงบ้าง ก็ ก็ต้อง
ว่างานน้อยแต่ว่าเงินเยอะขึ้น เลย เออ เอ อ

เออมันก็ต้องมีแผ่วลงบ้าง
เอาไม่เป็นไรปีที่ก็ปีห้าแปดได้มาร้อยล้านแล้วเธอ

เก้าก็พอ สาธุเอามายืมก่อนเลยพี่ โอ้ย

ต่อไปปีมโลนะครับก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ
คุณพ้นจากปีที่ไม่เกื้อหนุนจะเข้าสู่ปีที่สมพงษ์ในปี สองพันห้าร้อย
ห้าสิบเก้า แล้วครับ ว้าวยินดีด้วยค่ะ
ในเรื่องของหน้าที่การงานบอกได้เลยจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น
รวมไปถึงมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยที่ดีขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน
อย่างเช่นมีแนวโน้มว่าอาจจะซื้อบ้านใหม่อาจจะซื้อคอนโดใหม่ตรงนี้
นะครับคนที่เกิดปีมโรมีแนวโน้มนะครับ
ส่วนเรื่องของความรักก็มีแนวโน้มที่จะตกลงปลงใจกับใครบางคน

ลาดระคัง ลาดระคัง มีลุ้นมีลุ้น
เพราะที่ผ่านมาอาจจะมีการวางแผนแล้วคุยกันไม่รู้เรื่องนะครับ
เพราะฉะนั้นชาวปีมโรงโดยส่วนใหญ่ปีนี้เนี่ย สังเกตดูดีจะมีข่าวดีเยอะ

การงานการเงินก็อย่างที่บอกไปแล้วคือทุกอย่างเขาก็จะค่อยดีขึ้น
แล้วก็มีการมีการเปลี่ยนแปลงรับภาระรับจ๊อปอะไรตรงนี้ดี

ใช่แต่ว่าสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกไปต้องระวังเป็นบางเดือนด้วย
ค่ะก็เดี๋ยวเช็คกับเราไปเรื่อยแล้วกัน
พูดเสมอเนี่ยคำว่าปีสมพงษ์กับปีชงเนี่ยไม่ใช่ว่าสมพงษ์ก็ดีทุกเดือนไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าชงชงทุกเดือนก็ไม่ใช่เป็นบางเดือน
มันก็เป็นช่วงๆของมันนะ

คนที่เกิดปีมะเสงนะครับก็จะบอกว่าในช่วงปี สองพันห้า
เป็นปีที่แบบเขาเรียกว่ากลางนะครับ
เข้าสู่ปีว่าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีที่เกื้อหนุน
เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างที่เคยประสบมาในช่วงสองปีเนี่ยค่อนข้างจะ สาหัสพอสมควร
แล้วก็จากนี้ไปเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงานก็จะมีการพลิกผันที่ดีขึ้นนะครับ
แล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการเงินเริ่มมีการหมุนเวียนคล่องตัวขึ้น
แล้วก็รวมทั้งความรักก็จะเริ่มมีเขาเรียกว่าวี่แววที่หวานชื่นขึ้นและที่สำคัญมีโอกาสที่จะพบคนใหม่ด้วย

สรุปก็คือชื่นใจนะ ปีนี้นะ ก็มีอะไรให้แบบชื่นอกชื่นใจอยู่เรื่อยๆ

สองปีที่ผ่านมาอาจจะแบบไม่ค่อยคล่องตัวเท่าไหร่
และนี่ก็เป็นแค่หกนักศัตริย์แรกที่เรามาอัปเดตกันนะคะ
ของปีนี้เลย สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ปีวอกนะคะ
แต่ว่ายังเหลืออีกหกนักศัตริย์ที่ต้องรอฟังค่ะ

แต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะคะ ฟังมาแล้วบางคนก็เครียด
ไอ้ว่ามาฟังเรื่องความรักกันบ้างดีฝ่า
อ่าฮะอ่าฮะ ทำแบบนี้นะคะ หัวข้อต่อไปค่ะคุณผู้ชมคะ
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะคะ
หนุ่มสาวนักกษัตริย์ไหนมีเกณฑ์วิวาฟ้าแล

ไม่น่าจะเป็นเรา เอาไม่ อืม จริงเหรอ
มีแนวโน้มที่จะคุยกันเรื่องการแต่งงานแล้วคือพูดง่าย

จากที่ผ่านมานี้อาจจะไม่มีการพูดพูดถึงเลย
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นปีที่จะมีโอกาสคุยคุยปั๊บโอเคฉัน

แล้ววิวาฟ้าแลบนี่มันรวมไปถึงแบบท้องก่อนแต่งด้วยไหมคะ?

เพราะฉะนั้นชาวปีวอกก็ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็คือ
ถ้าคิดว่าอุ่นแล้วในระดับหนึ่งคือ
คืออยู่ตัวแล้ว คบมาสักพักจนบ่มความรักกันมาประมาณนึงแล้ว ระดับเนื้อแต่งเลย
โอ้โห ตอนนี้เนี่ยเราอัปเดตกันไปในหายใจ
หายคอไม่ค่อยทั่วท้องกันเลยทีเดียว ใช่แล้วค่ะ ลุ้นกันมากเลย
ใช่แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแอนว่าเดี๋ยวช่วงหน้าเราดีกว่า จะพาคุณผู้ชมเนี่ยนะคะ

อร่อย อร่อยแต่ต้องขอบอกเลยว่าเป็นอาหาร

และบรรยากาศที่เรียกได้ว่าเทพนิยาย